ประสบอุบัติเหตุถูกรถบรรทุกปาดหน้าทำให้รถเก่งที่ขับมาพุ่งเข้าชนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุเกิดเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งมีฝนตกหนักในหลาย ๆ พื้นที่ครับ โดยจุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณสะพานต่างระดับข้ามทางรถไฟ
รังสิตซอยรังสิตปทุมธานี สิบสี่ ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ตอนนี้เนี่ยอภินันแก้วปีลาต้องรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอซียู ที่โรงพยาบาลปฐุมธานี
ขณะที่รถบรรทุกคู่กรณีนะครับหลังจากเกิดเหตุก็หลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะติดตามแล้วก็นำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมารวม ในการดำเนินคดี
รวมถึงพลเมืองดีก็ถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถคันเก่าเอาไว้
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะจับกลุ่มตัวได้หรือไม่นะครับ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสครับ
เสวนาหัวข้อทิศทางการสร้างเสริมสุขภาวะบนชีวิตวิถีใหม่ของเด็กไทย
วัตถุประสงค์ก็ต้องการกระตุ้นให้เยาวชนคนไทยครับ
พร้อมส่งเสริมสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการมีกิจกรรมทาง
ร่างกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ